เรื่องที่อยากให้คุณผู้ชมร่วมแสดงความคิดเห็น
เอาเรื่องแรกก่อนประเด็นแรกกันเลย
นั่นก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาสัตว์ป่า
ที่เขาเรียกว่าอะไรนะรบกวนคน
คือมันเข้ามาในชุมชนแล้วจริงเอง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็ลงเรื่องนี้มาอยู่สองวันใช่ไหม
วันแล้วฮะเล่นเป็นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะครับ
หลังจากที่มีคณะอนุกรรมการในการที่จะติดตามประเมินผล

เขามีข้อเสนอออกมาพลตำรวจเอกพงศพัฒนภงเจริญนะ
มีข้อเสนอออกมาแบบนี้บอกว่าเราลองไปสำรวจ

มีความพร้อมในการรองรับสัตว์ป่าที่เข้ามารบกวนคนอย่างเช่นลิง
ที่คุณสืบสกุลบอกว่าอย่างเช่นเพราะอะไร
เพราะอันดับหนึ่งถือว่ามากที่สุดเลยคือลิง
แต่ถ้ารองลงมาคืออะไรน่ะช้าง
ที่เหลือก็ยังมีอีกนะครับกระรอกนกแล้วก็

จะรบกวนคนนะครับ ดังนั้นการอยู่ร่วมกันระหว่าง ค่ะ
วิพากษ์วิจารณ์นักวิชาการชื่อดังอย่างอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์คัดค้านแนวคิดนี้ นะครับที่เสนอแผนออกมา บอกว่าแนวคิดนี้เนี่ยโอ้โหอาจจะทำให้ลิงเนี่ยถูกเอาไปทิ้งไว้ บนเกาะที่ห่างไกล แล้วไม่รู้เขาจะอยู่กินกันอย่างไรนะครับ ขณะที่มีอีกที่หนึ่ง ครับครับค่ะ
บางส่วนไปไว้บนเกาะร้างที่ไม่มีคนอาศัยอยู่
โดยได้สำรวจแหล่งอาหารและแหล่งน้ำ
ซึ่งเบื้องต้นก็พบว่ามีอยู่ห้าเกาะนะครับ
ได้แก่เกาะงำเกาะปายูเกาะมาลีหรือว่ามะลิ
แล้วก็เกาะแพรแล้วก็เกาะธนานนะครับ
คุณผู้ชมอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเข้ามา
อยากรับทราบความคิดเห็นจากคุณผู้ชมด้วย

โดยผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตผู้ว่านรพัฒน์ปลอดทองบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการขอใช้พื้นที่เกาะ
แล้วก็เตรียมจัดทำประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นของประชาชน

ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้นะครับ
ขอเชิญชวนประชาชนชาวภูเก็ต

เพื่อช่วยกันแก้ปัญหานี้อย่างเป็นระบบ
ขณะที่ชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากลิงนะครับ

คือพื้นที่บ้านยามูตำบลปากคลอกอำเภอทะหลาง
บอกว่าเห็นด้วยกับการย้ายลิงบางส่วนไปอยู่บนเกาะ

แต่ที่เป็นห่วงก็คือเรื่องของอาหารและแหล่งน้ำ
ที่จะรองรับลิงที่จะถูกนำไปปล่อยด้วยนะฮะ

ถ้าสมมุติเกิดว่าเอามันไปปล่อยเกาะแบบนั้น
คือตอนนี้เขาจะต้องให้มีการสำรวจเกาะต่างที่มีอยู่ในประเทศไทยนะ
ว่าเกาะเหล่านั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์
มีต้นไม้ให้ลิงได้พักพิง
หรือไม่ก็มีอาหารตามธรรมชาติให้ลิงได้อยู่หรือเปล่า

แล้วก็ปัจจัยแวดล้อมต่างนะครับ

เพราะว่าทางกรมอุทยานก็ออกมาแสดงความเป็นห่วงนะคุณ

มันไม่พร้อมสำหรับการรองรับลิง
จะกลายเป็นว่าเราไปทำสิ่งผิดกฎหมายกับสัตว์ป่า

หนักกว่าเดิมอีก เออหนักกว่าเดิมอีกนะครับดังนั้นต้องคิดให้รอบคอบครับ
เรื่องนี้อาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ
วิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อม
ให้สัมภาษณ์ในระหว่างการลงพื้นที่อ่าวมายาจังหวัดกระบี่
โดยบอกว่าต้องมีการศึกษาให้รอบครอบ
ว่าแต่ละเกาะมีอาหารและแหล่งน้ำหรือไม่
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้นะครับ
เพราะสิ่งที่สำคัญคือต้องคำนึงถึงระบบนิเวศบนเกาะมากที่สุด
โดยเฉพาะเกาะตามอุทยานแห่งชาติทางทะเล
ฟังความคิดเห็นของอาจารย์ทรหน่อยครับ
ในเรื่องลิงของที่กำลังหาที่อยู่ของลิงกันอยู่นะครับ

ซึ่งอาจจะมีแนวคิดหรือมีคำพูดออกมาว่า

เกาะในอุทยานแห่งชาติทางทะเลสร้างขึ้นมาเพื่อ
ปกปักรักษาธรรมชาติและระบบนิเวศให้เป็นแบบเดิมนะครับ
ไม่ได้ให้ต้องการที่จะเป็นพื้นที่ที่จะเอาปัญหาจากที่อื่นมาใส่
เพราะฉะนั้นการที่เอาสัตว์แปลกปลอมมาใส่บนเกาะ

เป็นการขัดต่อวัตถุประสงค์อันดับแรกของการจัดตั้งอุทยานตั้งแต่ต้น
เพราะฉะนั้นผมไม่เห็นด้วยแน่นอนนะครับ
ส่วนที่ว่าลิงจะควรจะต้องไปอยู่ที่ไหน
ผู้เชี่ยวชาญลิงทั้งหลายก็คงจะตอบได้

แล้วระบบนิเวศทางเกาะที่อยู่ในทะเล

ในเขตอุทยานทางทะเลตามสบาย

ครับอาจารย์เขาก็ดูสภาพแวดล้อมตามเกาะแก่งต่างนะครับ

ได้รับความเดือดร้อนจากฝูงลิงสแหมด

รวมถึงมาขโมยกินอาหารภายในบ้านเรือนนะครับ

ภาครัฐจะช่วยกันแก้ปัญหาลิงในระยะยาว
เพราะที่ผ่านมาแม้ว่าทางเทศบาลนครแหลมชะบัง
จะทำหมันลิงทุกปีปีละสองร้อยตัว

แต่ฝูงลิงที่อาศัยบริเวณที่สาธารณะตามชุมชน

นี่มาเกาะกระโปรงรถแบบนี้
ไปขโมยของของชาวบ้านไปปีนป่ายตามบ้านเรือนประชาชน
ก็ส่งผลให้ชาวบ้านเดือดร้อนอย่างหนักนะครับ
เราไปดูที่เกาะเป็ดหรือว่าเกาะเกร็ดแก้ว
อ่าวโรงเรียนชุมพลทหารเรือตำบลบางเสล่อำเภอสัตหีบ

ทีมข่าวก็ลงสำรวจพื้นที่ที่นี่เหมือนกันนะครับ

ตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานนี้พบว่าเมื่อเรือเข้าเทียบท่า
บรรดาฝูงลิงบนเกาะเขารู้เลย

มาหาเลยคือเกาะนี้ถือว่าเป็นเกาะท่องเที่ยว

นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะนั่งเรือไป
พอนั่งเรือไปเสร็จแล้วก็จะไปที่เกาะแห่งนี้
ลงเกาะก็จะเอากล้วยเอาอะไรไปให้ลิงนะครับ

ซึ่งอาหารหลักของฝูงลิงบนเกาะเป็ด

โอ้โหกล้วยผลไม้ขนม
บางทีมีขนมนมเนยขนมใส่ถุง
เขารอเขารอแล้วทีนี้เขารอแล้วเห็นเรือปั๊บนะฮะ
เข้ามาปั๊บเนี่ยมีคนเอาของมาฝากอย่างนั้นเลยนะ
แต่ว่าบางทีให้ไปทั้งถุงเลยคุณดูสิ

แล้วก็ลิงบางตัวเราเห็นภาพเลยนะกินน้ำอัดลม

ก็เป็นอันตรายต่อเขาเหมือนกันนะครับ
ส่วนอาหารสำรองในพื้นที่ก็จะเป็นเศษอาหารที่เหลือ
โดยเฉพาะผลไม้รวมถึงพวกหอยปลาและอาหารอื่นที่อยู่บนเกาะนะครับ
ส่วนแหล่งน้ำก็จะมีบ่ออยู่ห้าแห่ง
กักเก็บน้ำฝนไว้ให้ลิงได้กินกันครับ
ตามปกติแล้วจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ
เหมาเรือเร็วจากพัทยาเดินทางมาให้หาลิงบนเกาะเป็ดแห่งนี้
มีนักท่องเที่ยวบางส่วนเสนอแนวคิดให้ภาครัฐ
ส่งเสริมเกาะแห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วย
บางคนบอกว่าทำเป็นเกาะเหมือนเกาะแมวที่ประเทศญี่ปุ่นสิ

แมวเยอะบางทีไม่มีที่

แต่ต้องมีสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์ให้กับ
อาหารน้ำทุกอย่างน้ำจืดต้องมี
ไม่ใช่ขนาดคนยังบางครั้งเนี่ยไปในเกาะยังหาน้ำจืดไม่เจอเลย

บอกว่าวิธีการในการดูแลลิง

นี่ไงหัวหน้ากลุ่มเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
เขาก็บอกว่าจริงการทำหมัน
มันอาจจะต้องรอหน่อยเพราะว่า ห้า ปีอาจจะเห็นผล
เป็นการจำกัดจำนวนประชากรลิง
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือการสร้างความเข้าใจกับคนในชุมชนด้วยนะ
รวมถึงการไม่ให้อาหารสเปะสปะ

แต่เราเคยเห็นนะเจ้าหน้าที่ตอนไปทำหมันลิง

วิ่งเข้าป่าโอ้โหก็จบแล้วเนี่ย

ลิงเขาฉลาดหลอกล่อเขาได้แค่ครั้งเดียว
แล้วใช้วิธีซ้ำแบบเดิมนะ
เขาจะรู้แก้วแล้วแล้วเขาจะไม่มาให้จับ

ไม่สมมุติเอากล้วยวางไว้ในกรง

ปรากฏว่าพอเขารู้แล้วว่านี่เป็นกับดัก

ใช่ฮะช่วยกันแก้ไปต้องดูนะครับ
หน่วยงานของรัฐว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อนะครับ ค่ะ